ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่วันนี้แชร์กันเยอะเหลือเกินนะฮะ
บอกว่านี่เป็นคลิปประกัดบ้างละ จูบปลาช่อนปลาช่อนจูบอะไรบ้างละ
นะครับคือเห็นแล้วก็ทั้งสงสารแล้วก็เห็นใจแล้วก็เอ็นดูน้องเหลือเกิน
ใช่คือน้องหน้าซีดเลย คือตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปจูบปลาช่อนอย่างเงี้ย
ปลามันกระโดดงับคอแล้วเพื่อนต้องช่วยกันแงะไปดูนะฮะ
อยเอามือแง่ลงไปนะ แง่ทางนี้ลูกแง่ทางนี้ไหมแง่ทางนี้ไหม แง่ทางนี้เออทางนี้มันมี บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวมันเถื่อ พ่อ ปลาดุกกระโดดถ่วงข้างของตาไหมเอ้ยปลาคอไหม แง่ทางนี้ลูกแง่ทางนี้ แง่มือแง่ทางนี้ ค่อยๆแง่ไปค่อยๆแง่ แง่ค่อยๆแง่ พี่แม่กำลังจัดการปลาคอยแล้วนี่ เป็นจังไง เย็บเย็บเย็บ ย้อนดึงดึงย้อนขึ้นดึงย้อน
โอ้เอ็นดู โล่ง
เพื่อนก็น่ารักนะช่วยกันแบบแงะใช้คำว่าอะไรอะ

โอ้โห งัดปากปลา
คือน้องอุลตราแมนนะฮะ

คือจากคลิปเนี่ยสีหน้าตอนแรก
หน้าซิดเลยนะฮะสุดท้ายช่วยกันได้นะครับ

จากต้นทางนะบอกกำลังจะโชว์จูบปลาช่อน

หน้าซีดจนเกือบเรียกกู้ภัยแล้ว

บางคนบอกดูคลิปแล้วนี่ปลากัดของจริง

อุลตราแมนอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
เจอพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย

บ้านอยู่ที่บุรีรำค่ะนะฮะ
คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเก้า เมษายน
วันนั้นลูกชายอุลตราแมนเนี่ย

ลูกก็ภูมิใจที่สุดคือได้ปลาช่อน

มาถึงที่บ้านก็พยายามจะแบบลูบคลำ
จับปลาช่อนเอาขึ้นมาโชว์พ่อกับแม่

ทันใดนั้นปลาช่อนตัวนี้หนักสักประมาณหกขีด

นี่น้องอุลตราแมนก็โชว์ให้ดู

นี่น้องบอกยอมรับ

ไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อนนะ

จะจะจับปลาไปทำอาหาร

แล้วทีนี้ปลามันก็งับคางครับ อืมมัน

ปลามันเลี่ยงค่ะ อืม
แล้วกลัวไหมช่วงนั้นที่เจ็บไหม?

ไม่แนะนำครับ ระงับไม่ไม่

บริเวณคางนี่แหละ

ตอนนั้นน้องกัดแล้วไม่ปล่อยเลย
แล้วน้องก็พยายามช่วยกันแหละนะ

ใช่ค่ะ นี่
ตราแมนบอกบอกเลยผมไม่แนะนำ

ทีนี้ค่ะไปดูข้อมูล

ว่าทำไมโอ้โหปลามันกัดขนาดนี้เลยแล้วมันกัดไม่ปล่อยเลยเหรอแล้วมันจะมีพิษมีอันตรายอะไรไหม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์

และอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อาจารย์ทรบอกแบบนี้นะคะ

ปลาน้ำเค็มแทบทุกชนิด
เวลามันจวนตัวเวลามันโด
เวลามันดิ้นพยายามจะดิ้นเนี่ยค่ะ มันจะกระโจนเข้างับ แล้วเวลามันงับเนี่ยนะจะแน่นเลย แล้วมันจะไม่ปล่อยเลยอาจารย์บอกว่า ครับ
ภาวะพิเศษช่วงเวลาที่ปลาจะเอาตัวรอดเท่านั้นนะคะ
เวลาที่ฉุกเฉินเวลาเขาจวนตัวหรืออะไรต่าง
เวลาเขางับเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยแล้วครับ

เพราะฉะนั้นอย่างภาพในคลิปที่เห็น
ก็จะเห็นได้ว่างับติดคอแน่นนะครับ
เพียงแต่ว่าปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นไปได้ที่เราจะง้างออกมา
แล้วก็แผลก็จะมีเลือดออกหรือไม่มีไม่มากนัก
ถ้าเกิดจะจับสัตว์น้ำที่ยังมีชีวิตอยู่มาประกอบอาหาร
เนี่ยก็คงจะต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็อย่าไปเล่นอะไรกับเขา
พยายามเอาเขาเนี่ยอยู่ห่างใบหน้า
หรือ อวัยวะที่บอบบางของเราเข้าไว้นะครับ
หลังจากนั้นก็ประกอบอาหารตามปกติ
ก็คงระวังกันไว้นิดหนึ่งนะครับ
เพียงแต่ว่าโอกาสที่ไปว่ายน้ำหรืออะไร

อันนี้เป็นภาวะพิเศษที่เนื่องจากเขาจะพยายามที่จะเอาตัวรอดนะครับ
ไม่ใช่ว่าถ้าไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำ
เจอปลาช่อนแล้วอยู่ดีมันจะมางับมันจะมากัด คือต้องเป็นภาวะพิเศษเวลามันจวนตัวโดนจับหรือว่ามันตกใจอะไรแบบเนี้ย ใช่ปลาช่อนฟันคมนะคะอาจารย์บอกก็กรณีน้องอุลตร้าแมนก็อาจจะมีแผลเล็กน้อย ครับ อันนี้มันถูกจับขึ้นมาบนบกแล้วไง ครับ
ดีนะที่ปลาช่อนตัวไม่ใหญ่มากนะ
แล้วก็พอจะง้างปากมันออกได้นะคะ
ก็ต้องเตือนกันว่าต้องระมัดระวัง

เพราะว่าปลาช่อนมันก็ไม่ใช่ปลานักล่าอะไร

อุลตราแมนก็ไปช่วยคุณพ่อจับปลาได้เหมือนเดิม
นะ อย่ามา สูบโชว์ก็พอแล้วอาจจะไม่กล้าแล้ว